ทอยปฐมพงศ์นะคะมูเอาเรื่องแบบไม่แพ้ใครเลยคุณผู้ชม
อย่างแรกคือทอยนี่นะขยันเข้าวัดทำบุญมากเลย
เรียกได้ว่าว่างเมื่อไหร่ไปเดินห้างเหรอไม่ไป
ขอไปสงบร่มเย็นในวัดก่อนเออ
และที่เราเพิ่งทราบเลยก็คือที่บ้านของทอยนี่นะ
เป็นแบบครอบครัวเซียนพระคุณ
คุณตานุ่มทอยเนี่ยส่องพระเครื่องมาตั้งแต่ทอยแบบว่าเด็กเลย

แถมวิชาเหล่านี้เขาถ่ายทอดกันมารุ่นสู่รุ่นคุณผู้ชม
ตอนนี้นะคะส่งต่อให้กับคุณน้าของทอย
คุณน้าก็เป็นเซียนพระเครื่องต่อจากคุณตาอีกนะเออไม่ธรรมดา
ส่วนทอยตอนนี้บอกเลยว่าผมก็เริ่มสะสมพระเครื่องแล้วเหมือนกัน

สมัยเด็กเห็นว่าเคยลองศึกษาเรื่องพระเครื่องแล้วก็รู้สึกชื่นชอบ
ถ้าไม่ได้มาเป็นพระเอกซะก่อนอันแน่ตอนนี้อาจจะเห็นเซียนพระทอยก็ได้
แผงเช่าพระเครื่องแน่คุณผู้ชม
แต่มีองค์หนึ่งหนุ่มทอยเขาบอกว่าศรัทธาตั้งแต่เด็กเลย
ทุกวันนี้ก็เลยหาเช่ามาเป็นองค์ประธานในบ้านด้วย
นั่นก็คือองค์หลวงพ่อโสธรจังหวัดฉะเชิงเซาคุณผู้ชม
จะเป็นยังไงไปฟังว่าที่เซียนพระเครื่องกันหน่อยจ้า
คือหลวงพ่อโสธรเป็นวัดที่ผมไปตั้งแต่เด็กอยู่แล้วครับ
แล้วก็มีการแบบเหมือนสมัยเด็กก็คือพ่อเขาก็จะเหมือนขับรถไป
ภาพที่จำนะเสาร์อาทิตย์ขับไปไหว้แล้วก็เที่ยวกินอาหารแล้วก็กลับอะไรอย่างนี้
พอโตขึ้นมามีคนทักว่าเหมือนหลวงพ่อโสธรเป็นพระประจำตัวผมด้วย
ผมก็เลยไปเช่าท่านมาบูชาเป็นเป็นองค์พระประธานในบ้านด้วยครับ
ใช่ครับ ก็เรียกว่ามีหลายอย่างเหมือนกัน
ตอนเด็กอยากจะเป็นเซียนพระแต่ว่าพอผ่านเวลามาแล้วเราไม่ได้ปฏิปต่อตรงนั้นไง

แต่ว่าน้าผมตอนนี้เขาก็ยังเป็นเซียนพระอยู่อะไร
ใช่ เป็นไงถ่ายทอดวิชาความรู้กันได้คุณผู้ชมนะ
ส่วนอีกหนึ่งสิ่งที่ทอยนับถือมากเลยนั่นก็คือองค์พ่อพระพิคเนธคุณผู้ชม
ก่อนหน้านี้เราก็เคยนำเสนอข่าวไปแล้วว่าพี่มดดำน่ะแกเป็นคนสะกิดให้ทอยเออบูชาแบบนี้ทอย
แกน่ะเกิดวันพฤหัสทอยแกต้องบูชาพระพิคเนตเอาไว้
ซึ่งเจ้าตัวก็ลองทำตามและชีวิตเรื่องงานบันเทิงก็ปังขึ้นจริงคุณผู้ชมนะ
ซึ่งการได้มาซึ่งพระพิคเนธองค์แรกนี่แหละค่ะเห็นบอกมีตำนานด้วย
เดี๋ยวให้ทอยเล่าให้ฟังอีกสักทีตำนานที่ว่ามันยังไงทอย

ผมก็ไม่ได้เช่าอีกเลยก็คือมีแต่คนเอามาให้ครับ
พี่อาจารย์อุ๋ยหรือว่าเป็นแบบผมไปถ่ายวัดแขก
พี่ที่วัดแขกเขาก็เอามาให้บูชาเป็นแบบปางลีลา
แล้วก็มีเหมือนแบบมีพี่มดดำเขาก็ให้มาด้วยครับ
ใช่ก็คือเหมือนแบบคนคนเหมือนแบบคนเขาก็ให้มาโดย
ที่เราแบบไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าคือยังไม่ทันคิดจะเช่าอะเขาให้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ย หลายๆ อย่างคุณผู้ชม ขาเราไปได้ดีเพราะว่า เกิดจากความเชื่อความศรัทธา อืมสาธุ ค่ะ
จิตสมาธิที่มุ่งมั่นตั้งเป้าหมายไว้เลยว่าจะไปให้ถึงแล้วก็มีแรง support คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นไปได้ไกลแน่นอน ความมั่นใจส่วนตัวนะพี่แจ๊คเนาะ